ถูกทิ้งเอาไว้ในป่าย่านะครับ

เป็นใครอะไรยังไงค่ะนะพื้นที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีคนไปเจอแล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาสพนขาม
ตรวจสอบนะครับหลังจากมีคนพบโครงกระดูกมนุษย์ ถูกทิ้งจมน้ำอยู่ในป่าย่าขอบอ่างเก็บน้ำหนองค้อ
ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นะครับคนที่ไปเจอเนี่ยคือนายธิวากรแก้วปรานีอายุสามสิบสามปี
เป็นลูกชายเจ้าของร้านอาหารน้องอายเป็นผู้ที่ไปเจอนะครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะต้องเดินลุยป่าย่าเข้าไปฮะจากตรงจุดข้างนอกเนี่ยเข้าไปสักห้าร้อยเมตร
แล้วก็ไปเจอนี่กู้ภัยก็หยิบขึ้นมาให้
ชิ้นแรกนี่มีหนึ่งท่อนนะครับคาดว่าเป็นส่วนขาที่เจอนะ
ถัดมาเนี่ยไปเจอส่วนที่เป็นกระโหลกศีรษะ ซึ่งมีรอยผ่าตัดอยู่สองด้านของกระโหลกด้วย
แล้วก็มีชิ้นส่วนที่คล้ายกระดูกเชิงกรานด้วยแล้วก็มีซี่โครงด้วยซึ่งจมอยู่ในน้ำ
แล้วในที่เกิดเหตุนะครับที่ไปเจอ ยังไปเจอเสื้อสีเขียวกับกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นกางเกงของผู้ชายนี่นะฮะท่านผู้ชมครับที่เจอนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับเจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่แล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้ว
เข้าไปในลึกห้าร้อยเมตรนะครับเป็นพงหญ้าแบบนี้เลยมีน้ำด้วยย่าสูงด้วย
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ไปคุยกับนายทวีปแก้วปรานีเจ้าของร้านอาหารน้องอายอยู่ตรงข้ามจุดพบโครงกระดูกนะฮะ
ลูกชายเขาเป็นคนเจอนะพ่อนี่เป็นเจ้าของร้านอาหาร
นายทวีปบอกว่าเมื่อเช้าลูกน้องเข้าไปในป่าตรงข้ามกับร้านอาหาร
ไปฉีดยาฆ่าย่าเนื่องจากจะไปทำสวนปลูกไผ่ แต่ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปเนี่ย
ก็ไปเจอกับชิ้นส่วนกระดูกเห็นเป็นชิ้นลักษณะแบบแบน
ทีแรกคิดว่าเป็นกระดูกสุนัขสังเกตไปสังเกตมาเห็นว่าไม่น่าจะใช่
ก็เลยมาเรียกเจ้าของร้านกับลูกชายให้มาดู
พอมาสำรวจรอบก็พบว่าเป็นชิ้นส่วนกระดูกที่ยังมีอีกหลายชิ้น
แล้วก็มีกระโหลกศีรษะด้วยซึ่งมันเหมือนกับกระโหลกศีรษะมนุษย์
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วผมก็เลยไปให้บอกดูว่ามีชิ้นส่วนอื่นไหมก็ไปเจอ
กระโหลกมนุษย์ เจอกระโหลกที่จมอยู่ในน้ำ ผมเลยบอกน้องช่วยดู
ต่อได้ว่ามีชิ้นอื่นเพราะว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันไม่ครบไม่ครบไม่ครบตัวไง
ว่าชิ้นส่วนมันหายไปไหนก็เลยไปดูอีกชิ้นหนึ่งก็ไปเจอกระดูกแขนเลย
อีกที่หนึ่งคือลักษณะเหมือนลักษณะเหมือนพวกสัตว์
มันคาบไปกินแล้วมันกระจาย มันกระจายก็เลยเจอชิ้นส่วนไม่ครบที่ที่กอง

ได้กลิ่น ไม่ได้กลิ่นเลยไม่มีกลิ่นเพราะว่า
จากตัวบ้านกับตรงที่เกิดเหตุเนี่ย

ได้หมาก็จะเห่าอะไรปกติเราก็จะ
พอหมาเห่าเราก็จะออกมาดูมันก็จะไม่มีผิดสังเกต

ลงหรืออะไรก็ไม่มี
ดูแม่แต่เหตุการณ์ก็เก่งเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่มาแล้วเนี่ยเฮกาตัวนี้ แล้วก็จะไปวิ่ง
บอกเถ้าแก่บอกเถ้าแก่แล้วก็เถ้าแก่มาดู
นะครับบอกว่าซากโครงกระดูกที่เจอน่าจะเป็นผู้ชายนะครับ
เนื่องจากกระดูกเชิงกรานเนี่ยเล็กแล้วก็มีกางเกงขาสั้นของผู้ชายตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เบื้องต้นจากสภาพคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ สองสาม เดือนนะฮะถึงเหลือโครงกระดูกแบบนี้
กู้ภัย ประจำศูนย์บรรเทาสาธารณภัยแล้วก็อุบัติภัยอุบัติเหตุพุทธสมาคมเพียวเยียงไทยสุราชาชลบุรีเนี่ย
ซึ่งไปเก็บโครงกระดูกตรงนี้นะครับบอกว่าจุดที่พบเป็นจุดที่เป็นป่าซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างใกล้ๆกับสวนของชาวบ้าน
หากจะมีรถเข้ามาที่จุดนี้ รถเนี่ยยากนะกู้ภัยบอกว่าถ้าจะมาเนี่ยต้องเดินเข้ามาเท่านั้น
ไปถึงจุดเกิดเหตุเจอชิ้นส่วนกระดูกเป็นกระโหลกศีรษะซี่โครงแล้วก็ส่วนล่างบางชิ้นแต่ไม่เจอกระดูกช่วงกรามคอหน้าอกบ่าแล้วก็ไหล่
ซึ่งน่าแปลกใจว่า มีซากศพถูกหมกอยู่ที่ป่าซึ่งมีน้ำปริ่มอยู่เนี่ยแล้วไม่ไกลจากถนนแล้วก็เป็นสวนของชาวบ้าน
แต่ทำไมไม่เคยมีใครได้กลิ่นอะไรเลย สันนิษฐานว่าเบื้องต้น อาจจะเป็นคนที่เดินเข้าไปแล้วไปหน้ามืดเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นได้ แต่โครงกระดูกยังไม่ครบชิ้นส่วนนะฮะ ค่ะ อืม
เป็นป่าแล้วจะเป็นเส้นทางเดินที่ว่าคนที่เขาชอบลงไปหาปลากันเข้าไปครับ

ยากอยู่พอสมควรครับ
เพราะว่าคือเราก็ต้องตามหาชิ้นส่วนให้ครบ
แต่ส่วนส่วนชิ้นส่วนบางบางส่วนเขาก็ยังไม่เจอครับ

คือว่าทำไมมันอยู่ใกล้สวนแล้วก็ใกล้สวนผักแล้วก็สวนผลไม้เขาทำไมเขาไม่ได้กิน
มันเป็นสวนคือมันอยู่ใกล้กับสวนพวกปลาไผ่ปลาไผ่หวาน

คือว่าทำไมคนไม่ได้กินนี่แหละครับแปลกอยู่ครับ
ตำรวจก็ต้องไปไล่ตรวจสอบแล้วครับ
จะเริ่มต้นจากการไปดูก่อนว่าในช่วงเวลาถ้าย้อนไปตามช่วงเวลาของโครงกระดูกที่เจอที่คาดว่าจะน่าสักสองสามเดือน

ในพื้นที่มีใครแจ้งความคนหายไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ

ทั้งเรื่องการฆาตกรรมการเอาศพมาทิ้งอำพลางคดี

ล้มเสียชีวิตฟุบอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่
สพนขามก็จะเริ่มจากการสอบปากคำผู้ที่เจอก่อนแล้วฮะ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรด้วย
ว่ามันจะมีความผิดปกติในการที่จะมีผู้คนเข้ามาแถวนี้แบบไหนอะไรยังไง
ในช่วงวันไหนบ้างหรือไม่ นี่ฮะ